ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ อืม
มาค่ะวันนี้วันพฤหัสสบดีกันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณพระดำน่าจะกลับมาแล้ว

เพราะเขาบอกว่าวันจันทร์เนี่ยเขาจะไปตรวจ
วัน จันทร์ไม่ ได้ วันจันทร์เขาต้อง ไปตรวจได้ผลตอนสามทุ่ม

พี่สกัดเอาลูกเขาก่อนเขาบอกว่าวันจันทร์จะทำงานแล้ว

เขาบอกเองวันนี้เขาบอกผมว่าเขาจะกลับมาวันอังคาร

ก็เดี๋ยวรอเจอคุณมดดำได้นะคะ

ก็ทางศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

สถานการณ์ในประเทศไทยเราพูดกันเป็นประจำทุกวันคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย
หายป่วยเพิ่ม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย
ซึ่งถ้าวันนี้เราฟังจริงก็คือ
คนที่หายป่วยเพิ่มกับคนที่ติดเนี่ย
หายป่วยเพิ่มจำนวนเยอะกว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีหน่อยนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่หลังหยุดยาว

อันนี้เป็นวันที่มีคนหายป่วยมากกว่าวันที่มีคนติดเชื้อ
ก็เป็นความโชคดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสิบแปดราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม สามร้อยสามสิบหก รายค่ะ

วันนี้ก็มีประเด็นภาพจากโซเชียลมีเดียค่ะ

เอาภาพของใบรับรองการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์นะคะ
ที่ถูกฉีดณสถานทูตสหรัฐในราชอาณาจักรไทยนะ
ทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากจริง

ประเทศไทยนั้นยังไม่มีการอนุมัติ
การใช้วัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์แต่อย่างใด

ได้ให้คำตอบระบุบอกว่า
การฉีดวัคซีนของบุคลากรสถานทูตนั้น
คาดว่าเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องรออนุมัติวัคซีน
เนื่องจากว่าพื้นที่สถานทูตถือเป็นความคุ้มครองกับทางกฎหมายประเภทหนึ่ง
ที่มีให้แก่ผู้แทนทางทูตนะคะ
เอกสิทธิ์นี้เป็นการรับประกันว่าผู้แทนทูต
จะอยู่พ้นจากการบังคับใช้กฎหมาย
และอำนาจศาลของประเทศผู้ให้ความคุ้มครองกัน

โดยทั่วไปแล้วเนี่ยขอบเขตการคุ้มครองของทางการทูตเนี่ยนะคะ
ก็จะมีเรื่องของการได้รับความคุ้มครอง
จากการถูกบุกรุกสถานที่ทางทูตนะคะ
เครื่องแต่งกายแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ในสถานที่นั้น
ตลอดจนภาษณะของผู้แทนทูตด้วยนะคะ
ได้รับความคุ้มกันจากการถูกตรวจค้น
รวมถึงหีบห่อสัมภาระต่างของตัวผู้แทนทางทูตด้วย
ก็จะได้รับการยกเว้นจากการถูกตรวจตรานะคะ
ล่าสุดทางในแพทย์โอภาษย์นะคะ
ธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยถึงกรณี
หากทุตานุทูตแต่ละประเทศ
มีความประสงค์ให้ประเทศต้นทางส่งวัคซีนมา
เพื่อฉีดให้กับสถานทูตประจำประเทศไทย
บอกว่าการส่งวัคซีนของแต่ละประเทศ
อยู่ภายใต้เอกสิทธิ์ของการทูต
และกระทรวงสาธารณสุข
จะไม่ได้รับข้อมูลในส่วนนี้นะคะ

ในแต่ละสถานทูตแต่ละประเทศ
เขาก็จะมีเอกสิทธิ์ตามหลักสากลของเขาอยู่แล้ว
ทั้งนี้ก็มีรายงานว่าสถานทูตแต่ละประเทศในไทยเนี่ยค่ะ
เริ่มมีการฉีดวัคซีนไปมาก

เนื่องจากเป็นเอกสิทธิ์ของสถานทูต
ทางสอทอจึงไม่อาจก้าวล่วงได้แล้วก็
ไม่ได้รับแจ้งหรือว่ารับข้อมูลดังกล่าว
ทั้งนั้นถามนายแพทย์โอภาสนายแพทย์โอภาส
ก็ตอบเราไม่ได้นะคะเรื่องนี้
ส่วนล่าสุดทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค

เขารายงานผลการทดลองในห้องปฏิบัติการ
ก็คือมีการใช้หุ่นจำลองเหตุการณ์ต่างเนี่ยนะคะ
ระบุบอกว่าคนติดเชื้อ

ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อเวลาไอได้เนี่ยนะคะ
ถ้าใส่หน้ากากผ้าป้องกันการแพร่เชื้อได้
แล้วถ้าใส่ทั้งหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากากอนามัยเนี่ย
สามารถป้องกันได้ถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยคนอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อเนี่ย

หน้ากากสองชั้นนั้นลดการรับเชื้อได้ แปดสิบ
ทั้งคนติดเชื้อแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ
ถ้าต่างใส่หน้ากากสองชั้นเนี่ยสามารถลดการรับเชื้อได้ถึงเก้า
เหมือนเรื่องนี้เราก็ได้ยินกันมาสักพักนึงเนาะ
เรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
อย่างของพี่ก็คือใส่หน้ากากอนามัยด้านใน
ใช่ไหมคะแล้วก็ใส่หน้ากากผ้าด้านนอกทับอีกชั้นหนึ่ง

อย่างนี้อะไรเป็นแบบนั้นนะคะ
ตินะแต่อันนี้เอาออกไปอันหนึ่งเพราะว่าพูดไปแล้วก็อยู่ ใส่ไปด้วย

นะครับแต่วันนี้คือพออันนี้มันจะค่อนข้างจะแน่นหน่อยก็อาจจะ

สักอย่างหนึ่งที่แบบว่าใส่อยู่ด้านใน
มันจะทำให้ปากกับจมูกไม่ติดกัน
ใช่ไหมคะแต่ใส่แล้วเจ็บไหม?
ไม่เจ็บนะ ใส่ได้ ใส่ได้อยู่ นะครับ ก็ใส่ได้อยู่ใช่ไหมคะ อ่านะก็ ลองเอามาใช้กันดู
ตอนนี้อีกหนึ่งล้านโดสก็มาแล้วนะฮะ
รวมทั้งหมดเนี่ยสามล้านห้าแสนโดสก็เตรียมเร่งฉีดนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
วันนี้นะครับในแพทย์วิทูลด่านวิบูลนะครับ
ท่านก็เป็นผอนะฮะองค์การเพศรัชกรรม

ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไปรับที่เขตปลอดอากรและคลังสินค้า
ท่ากัศยานสุวรรณภูมินะฮะ
จำนวนทั้งสิ้นนะฮะสามล้านห้าแสนโดสครับ
หลังจากนั้นครับองค์การเพศรัชกรรมนะครับ
จะดำเนินการตรวจรับวัคซีน
แล้วก็ส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน

จะมีการส่งให้กรมควบคุมโรคตรวจรับวัคซีน
แล้วก็กระจายไปยังหน่วยบริการและสถานพยาบาลต่าง
เพื่อฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้ ค่ะ

จากรัสเซียนะฮะ
คุณมารุธบูรณเศรษฐกูล

แต่เรื่องเอกสารมีความยากลำบากหน่อยนะครับ
เพราะมาตรฐานของทางรัสเซียมีความแตกต่างจากไทย
จนตอนนี้ได้ยื่นเอกสารใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในฐานะที่เป็นผู้ยื่นขอไม่ได้มีอำนาจในการไปยุ่งเกี่ยว
กับมาตรการการนำเข้าวัคซีนแต่อย่างใดนะครับ
เป็นเรื่องที่ทางผู้มีอำนาจกำหนดมาเท่านั้น
ก็มีใช้แล้วถึงหกสิบสี่ประเทศด้วยกัน
ส่วนในไทยเอกสารการขออนุญาตอยู่ที่ออ ยอ
ถ้าทุกอย่างผ่านระยะเวลาการตรวจสอบเอกสารไปแล้ว
ก็จะมีการอนุมัติภายในสามสิบวัน
เบื้องต้นนะครับถ้าอนุมัติให้ผ่านภายในสามสิบเมษายนนั้น
จะสามารถได้รับวัคซีนภายในหนึ่งในเดือนพฤษภาคมพฤษภาคมหนึ่งล้านโดสแต่นี่มันพฤษภาแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะพี่ นี่มันวันที่ วันนี้หกอ๋อหมายถึง ใช่ ถ้าอนุมัติภาย
ว่าถ้าอนุมัติจากทางอย.ภายในพฤษภาคมนี้ได้ ไม่ใช่ เบื้องต้นเนี่ยนะถ้าอนุมัติให้ผ่านภายในสามสิบเมษายนก็สามารถรับวัคซีนได้ภายในเดือนพฤษภาคม แต่นี่พฤษภาคมแล้ว แต่ว่าเอกสารยังไม่เรียบร้อย ไม่ใช่เมษา นี่นี่มาแล้ว นี่ของพฤษภา รับอนุมัติ ใช่เพราะว่า
วัคซีนอะไรที่อนุมัติในเมืองไทยแล้วยังไม่มีเลย

วางแผนเอาไว้แล้วนะครับว่าภายในสิ้นปีนี้จะมีวัคซีนทั้งหมดนะฮะ
ของสปุตนิกเนี่ยยี่สิบล้านโดส และจากจำนวนผู้ที่ฉีดมาแล้ว
พบว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะฮะมีประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหก
เปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องผลข้างเคียง ยอมรับนะครับว่ามี อืม
แต่น้อย คือทุกยี่ห้อมีผลข้างเคียง แต่ก็น้อยทุกยี่ห้อ ใช่
เหมือนที่หนุ่มบอกเมื่อวานเนอะมันแล้วแต่บุคคลด้วย สูงมาก
ขณะเดียวกันนะฮะทางด้าน ในแพทย์เฉลิมหานพานิชนะครับ
ท่านก็เป็นนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็กล่าวนะครับบอกว่า
เป็นการสั่งซื้อในนามของสมาคมโรงพยาบาลเอกชน นะฮะ
ซึ่งจะสั่งผ่านองค์การเพศรัชกรรมที่จะเป็นผู้สั่งซื้อให้
อยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ส่วนราคาให้บริการของโรงพยาบาลเอกชนไม่เกิน สองพัน บาทต่อเข็ม
โดยค่าประกันจะเก็บเพียงครั้งเดียวในเข็มแรก
อันนี้คือหมายถึงว่าราคาที่เรารับมาหรือว่ารวมกับค่า ประกันรวม รวมทั้งหมดแล้วไม่ก็คือขายแล้ว รวมทุกอย่าง หน้าร้านราคา ที่โรงพยาบาล
รวมทั้งหมดแล้ว ก็คือเอ่อรวมค่าค่าโรงพยาบาลค่าบริการของโรงพยาบาลค่าเข็มค่านู่นนี่นั่นต่างๆนานาเนี่ย อืม
ของทั้งหมดเลยเนี่ย ประมาณสองเข็มอยู่ประมาณ สามพัน บาท
เขามีการควบคุมราคาของโรงพยาบาลเอกชนให้มันเท่ากันไหมพี่

ตอนนี้เขาเหมือนกำลังซาวเสียงกับทางโรงพยาบาลเอกชนหลายที่อยู่
ว่าแต่ละที่ต้องการประมาณเท่าไหร่

วันนี้เพิ่งคุยกับทาง อาจารย์เฉลิมหานพาณิชย์มา
ในฐานะที่แกก็เป็นนายกนะครับของโรงพยาบาลเอกชน

ต้องไปผ่านทางบริษัทที่เขานำเข้า

อย่างของทางของทางคุณเฉลิมเนี่ยนะฮะอ่านพาณิชย์เนี่ย
นายกสมาคมเอกชนเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยนะสั่งซื้อนะฮะผ่านองค์การเพศรัชกรรม

เข้ามาเนี่ยก็จะมีการกระจายอยู่ในเอกชน
ส่วนใหญ่วัคซีนทุกตัวเวลาซื้อผ่าน

ต้องซื้อผ่านตัวแทนของทางภาครัฐหมดเลย

ทีมงานส่งมาแล้วบอกว่าราคาฉีดวัคซีน
ตกลงราคาฉีดเท่ากันทุกโรงทุกโรงพยาบาลอ่า
จะไปฉีดที่เชียงใหม่

ใช่แต่คาดว่าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่

คุยคุยกับอาจารย์เฉลิมเนี่ยก็ก็

มีกรณีที่ว่าให้ลงชื่อลงชื่อจองวัคซีน

ใช่แกก็บอกตอนนี้ยังไม่ได้

บอกว่ามันอาจจะเป็นแบบสอบถามหรือเปล่า

ลงไปคือมันเหมือนกับลักษณะเป็นการจองเลย
จากจากโรงพยาบาลเลยเพราะว่ามีให้กรอกบัตรประชาชนด้วย

เอ้า แล้วยังไงกันอะ แต่ก็ทำอยู่

หมายความว่าทางทาง ทางหน่วยงานที่เขาออกมาทำเหรอ

เหมือนแบบความต้องการของจำนวนคน
ที่ต้องการวัคซีนตัวนี้มีจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

เขาบอกว่ายังไงก็ต้องกรอก
เพราะว่าจะเป็นการรู้แบบว่าสถิติว่าใครฉีดแล้วบ้าง

แล้วก็เป็นแบบสอบถามกึ่งสมัครใจ

คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือแบบสอบถาม

เพราะถ้าแบบสอบถามเขาต้องให้ลงลงบัตรประชาชนด้วยเหรอ

คือคุณพยาบาลเขามาถามเรา

เดี๋ยวนะ อันนี้ยังมีอยู่ อันนี้ของที่ไหน

ทุกอย่างเลยเบอร์มือถือแล้วก็ส่งไปอืมใช่วันเดือนปีเกิดทุกอย่างครบหมดเลย

ในนี้เขียนว่าแบบสอบถามความสนใจ
ในการรับวัคซีนทางเลือก
แต่แบบสอบถามบางอย่าง เขาบอกเป็นแบบสอบถาม

พอสมมุติว่าเขาอาจจะถามแบบสอบถามไปเสร็จปุ๊บ
แล้วถ้าสมมุติเกิดวัคซีนนั้นมาจริงปุ๊บ

จากแบบสอบถามอาจจะเป็นฐานข้อมูล
ของแต่ละโรงพยาบาลต่างหรือเปล่า

พี่หนุ่มไปตอบหลายๆคนด้วยนะในทวิตเตอร์ คน ขอโทษขอโทษกันอย่าทำให้คุณหนุ่มรู้สึกไม่ดีค่ะ พี่หนุ่มเล่นทวิตเตอร์เลย
ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องขอโทษผมเลยไม่ต้องขอโทษแล้ว
ไม่ต้องขอโทษผมเข้าใจทุกบริบทจริง
เข้าใจว่าตอนนี้มันอยู่ใน ในความรู้สึกที่มันแย่กันทุกคนอะ ไม่ว่าจะฝั่งไหนมุมไหนอะไรยังไงก็ตามแต่ทุกคนมีมุมของตัวเองผมเข้าใจ ใช่
ผมก็เป็นแค่คนคนกลางที่พยายามเอาเรื่องราวทุกๆมุมทุกๆแง่มานำเสนอ
สุดท้ายก็อยู่ที่วิญญาณของการของการชมเองว่าจะเลือกมุมใหม่แบบไหนอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแบบหักหันน้ำใจใครอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ไม่ต้องขอโทษผมด้วยผมเข้าใจบริบทของทุกคนจริงในสภาวะแบบนี้

โอเคหนูได้บอกว่าพี่หนุ่มพร้อมทัวร์ลงได้เลยค่ะ
เรานี่ก็
งจี้ ในระหว่างรอในทวิตเตอร์ของคุณหนุ่มนะคะ

เพราะว่ามันมีงานหลายอย่างแหละที่ช่วงนี้มันก็แย่ไปนะคะ
แต่ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คืองานที่เกี่ยวกับทัวร์ ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าปิดกิจการไปเยอะมาก
ตอนแรกเนี่ยตอนตอนเริ่มต้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกนายวสุเชษฐ์โสพลเสถียรนายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไป
แล้วก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
บอกว่าอุตสาหกรรมธุรกิจทัวร์นำเที่ยวเนี่ยมีผลกระทบมากเลยนะคะ
แล้วก็รอบแรกเนี่ยตอนรอบแรกเนี่ย
ก่อนที่จะทำเหมือนเหมือนว่าทำท่าจะฟื้นตัวเนาะ
แต่ทีนี้เนี่ยนะคะก็ช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงสิงหาถึงกันยา
แล้วก็มาซุดตัวลงอีกครั้งเมื่อเกิดมาละลอกสองแล้วก็ละลอกสาม
ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็มีมาตรการผ่อนคลายต่างๆเนาะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจทัวร์นำเที่ยวเนี่ย
ยังไม่ได้รับอานิสงส์จากการกลับมาเดินทางท่องเที่ยวเลยมัน
มันยากอะเนาะเพราะมันยังอยู่ในเหตุการณ์อยู่นะฮะ
รวมถึงประชาชนเนี่ยที่นิยมเดินทางไปเที่ยวเนี่ยนะคะ

คือถ้าจะไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็อย่างรถเมย์บอกว่า
ช่วงที่ไปก็ขับรถไปเองถูกไหมคะ
คือทุกคนเนี่ยก็มักจะอยากใช้รถส่วนตัวเดินทางไปนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจทัวร์นำเที่ยวหลายรายเนี่ย

ก็จะต้องปิดตัวลงนะ

ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านต่อเดือนนะคะ

ก็มีประมาณทั้งสิ้นเนี่ย ห้าหมื่น รายตอนนี้

อยู่ในฐานะก้ำกึ่งว่าจะปิด
จะไม่ปิดเนาะและที่สำคัญเนี่ยนะคะ
เมื่อธุรกิจทัวร์นำเที่ยวปิดลง

แต่ที่หนักสุดก็คือลูกจ้างเนอะ
ถูกเลิกจ้างมากเลยตอน นี้ ค่ะ

เป็นรายได้ของประเทศยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ

มันเดินหน้าลำบากนิดนึงเพราะว่าโอเค
ต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยจะมาเที่ยวแบบปกติ

หรือแม้กระทั่งพอต่างชาติหายไป
เฉพาะนักท่องเที่ยวในเมืองไทยจะไปเที่ยวกันเอง

ที่ทุกคนกำลังจะได้พักผ่อนอีกอ้าวมาอีกรอบนึง

พอมาอีกรอบหนึ่งกำลังจะดีขึ้น
มีนาเริ่มกำลังจะดีเมษามาอีกแล้ว

ทำให้มีปัญหาทั้งโรงแรมอย่างที่บอกไปแพงมากคือลดราคาหนัก

ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นภูเก็ตสมุยนะคะ
ร้างร้างสงสารจริงพี่คือแบบ
เมื่อก่อนป่าตองที่มีคนเต็ม
ร้านค้าทุกร้านมีหมดทุกวันนี้คือ

ย่านที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ

ว่าแย่แล้วเนี่ยปลายทางนะ
พวกน้องที่ออกเรือรับนักท่องเที่ยว
เวลาเราไปเที่ยวแล้วก็มาถามนะไปเรือไหมไปเรือไหมเนี่ย
ช่วงครั้งที่สองพี่ผัดได้ไปเที่ยวนะเขาบอก
เขาพูดว่าพี่พวกผมเนี่ยทำมาหากินอย่างนี้มาตลอด
คือไม่ใช่มามาพูดว่าถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไปทำอย่างอื่น
แต่เขาบอกว่าเขาอยู่กับการท่องเที่ยวแบบนี้มาตลอด
แล้วก็ทำมานานแล้วมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเรือก็จอดกันเต็มไปหมดก็ไม่รู้ทำอะไร
ถ้ากลับมาเที่ยวได้พี่ช่วยพี่ช่วยไปประชาสัมพันธ์ให้ผมหน่อยนะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นจริงนะน้องหนุ่มจอดกันเต็มเลย
แล้วก็น่าสงสารคือพอไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นเรือกลับบ้าน
เขาก็หาปลาแล้วก็นั่นน่ะพอไปกินในครอบครัวกันอยู่อย่างนั้นนะคะ
อย่างแบบร้านสะดวกซื้ออะพี่บางทีเราก็คิดว่าร้านสะดวกซื้อ
อย่างที่เราเห็นกันเราก็น่าจะแบบยังขายได้อยู่แล้วใช่ป่ะคะ
ตามหาดต่างนี่คือแบบปิดกันไปเกือบหมดเลย
นี่ไงหาดวรรณภาบางแสนเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยค่ะ
ขนาดร้านสะดวกซื้อใหญ่นะยังปิดไปเลยอะ
ร้านใหญ่เลยนะเปิดแบบอย่างใหญ่ ปิดเรียบร้อย
บางคนบอกสู้แล้วสู้มาสามรอบแล้วไม่รู้จะไปทางไหนดี

พวกเราจะได้ฟื้นตัวกลับมาใช้ชีวิตกัน

เนอะ อืม นะครับ เป็นอย่างเงี้ย

เงียบจริงหาดเฉวงค่ะที่สมุยอะ

เงียบแบบไม่มีร้านเปิดหาดทรายขาว ก็มีเพื่อนรุ่นน้องพี่ที่อยู่ส
อยู่สมุยใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ เขาเปิดโรงแรมที่นั่น
เป็นไงบ้างคะพี่ โอ้โหเขาบอกลำบากมากตอนเนี้ย
คือสมุยไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
คือไม่มีคนไปแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อยี่สิบสี่ชั่วโมง
เนี่ย ปิดอะ เอางี้ดีกว่า ถ้าร้านอย่างนี้ปิดถือว่ามัน
ใช่คือมันไม่มีคนเลยอะแล้วโอ้โหมัน แต่ก็อาจจะต้อง รอนะครับ
เดี๋ยวเมื่อไหร่พอฉีดวัคซีนกันไปเยอะๆนะ อืมแต่อยู่ต่างจังหวัดดีอย่างหนึ่ง
ข้อดีบุญของคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคืออยากกินอะไรไปเด็ดเอา
ไปหาเอาในท้องร่องท้องนาได้ แต่ที่กรุงเทพเนี่ย ที่ปลูกเอง
พี่ก็เด็ดใบมะม่วงก็ได้ เด็ดใบมะม่วงกินนะ แต่อยู่กรุงเทพอะ
เงินทุกเม็ดตัวเองจะกินอะไรก็ต้องใช้เงินไงถูกไหมน้องหนุ่ม
หลังตาเขียวนะเราเนี่ย ตาเขียวกันนะ ดำน้ำ เขาเขาทาสีตาเข้ากับสีชุดนะ
นี่ทุกวันที่ผัดเป็นแบบนั้นวันนี้สีฟ้าตาสีฟ้าอย่างเงี้ย ตาเขียว
ฉันสวยใช่ไหมหนุ่ม เขาบอกว่าเขาบอกว่านี่แม่ผัดแต่งตัวเหมือนหนาวเลยค่ะ
เออแม่หนาวจริงแหละ หนาวเลยกระโปรงสั้นอยู่เนี่ย
เพิ่งได้ชุดมาแล้วปรากฏใส่แล้วสั้นจริงๆ สั้น สั้นไหม อืม เออนะ
อย่ามองสิอย่ามอง ต้องดูนิดนึงเอ้าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มไม่ใช่คนนี้นะหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาโทรไปบอกแม่เขา
บอกว่าวิญญาณต่อไม้อาถรรพ์จะเอาไปอยู่ด้วย มีเลขไหม ไม่แน่ใจ ที่แล้ว
มาฟังค่ะ พี่ต้องสู้ต่อ
เอามาค่ะหนุ่มโรงงานซะหน่อย เอานะฮะไปดูกรณีหนุ่มโรงงานแทงตัวเองดับ
ก่อนตายก็โทรบอกแม่นะฮะวิญญาณต่อไม้อาถรรพ์จะเอาไปอยู่ด้วย
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับร้อยตำรวจเอกสมพรปานจันทร์นะฮะ
เป็นร้อยเวรสถานีตำรวจภูทรบ่อวิน นะครับ
เขาก็ได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้เสียชีวิต ที่หน้าห้องเช่านะครับ
ที่ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยแหละฮะ อ่า

ปรากฏว่าไปพบผู้ตายเนี่ย นอนอยู่หน้าห้อง
ต่อมานะครับก็ทราบชื่อว่าผู้ตายคนนี้ชื่อว่าสราวุธอายุสามสิบหกปีครับ
เป็นนุ่มโรงงานแห่งหนึ่งสภาพศพนั้นถูกแทงเข้าที่หน้าท้องนะฮะ อืม
ด้านนายมนตรีเป็นน้องชายของผู้ตายก็เปิดเผยบอกว่า
เมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้พี่ชายเนี่ย
ไปเก็บต่อไม้ข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนมาไว้ในห้องนอน
จากนั้นมีอาการเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนนะฮะ ลักษณะเหมือนเป็นคนหลอน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุโทรศัพท์ไปหาแม่แล้วก็ก่อเหตุแทงท้องตัวเองในห้องนอน
หลังจากนั้นเดินออกมาแล้วก็ตายอยู่ข้างหน้าห้อง เนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบภายในห้องพักก็พบว่ามีต่อไม้สีดำนะครับ
วางอยู่บนเตียงนอนภายในห้องของผู้ตายด้วย จนทำให้ผู้เช่านั้น หวาดผวา
กับสิ่งที่ลี้ลับเกิดขึ้น เนี่ยฮะคือมีคนที่เขาไปดูอะ ห้องช่องต่อมาเขาไปดูด้วยเนี่ยอืม
แล้วก็บอกกับแม่ว่ารู้สึกทนไม่ไหวกับต่อไม้นี้
เพราะวิญญาณแม่ย่าในต่อไม้ต้องการให้ผู้ตายไปอยู่ด้วย
ล่าสุดผู้ตายนะครับก็ ตอนนี้ก็เหมือนกับขอเข้ามาแล้วฮะ
ต่อไม้นั้นขอโทษนะครับคุณคุณแจ็คโทรมาทำไมไม่พูดกับผม
แฟนฉันเหรอ แจ็คแฟนฉันโทรมาทำไมไม่รู้ ทำไมอะ ขายของไงพี่ โทรเข้ามาตอนนี้นะ ออกเพลงใหม่เหรอ
โทรเข้ามาทำไมไม่รู้ อ่า เนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือ จะขายบ้านพี่หนุ่มมั้ง
ทำการเชิญต่อไม้ของห้องผู้ตายออกไปแล้วนะครับ
คุณโทรมาทำไมฮะ ผมจะปรึกษาพี่เนี่ย

ตอนนี้เหรอจ๊ะ ออกอากาศอยู่
คุณจะพูดอะไรคุณจะคำปรึกษาอะไรคุณจะทำไมคุณขายบ้านเหรอ
ผมขายบ้าน ผมจะโทรปรึกษาพี่เนี่ย เรื่องขายบ้าน เนี่ยนะ เออ ขายบ้านทำไม
ไม่คือคนอะ ผมพูดได้ใช่ป่ะ ถ้าพูดไม่ดีมันก็ถูกด่า พูดอะไรอะ
คือผมอะ ผมอะโดนแอบอ้างคนอะเอารูปผมไปแปะแล้วก็ตัด แล้วบอกว่าผมอะ เป็นแก๊งนกหวีดผมบอกว่าผมไม่ได้เป่าเป่า
อะโอเค เป่ากบอยู่อ๋อพ่อเอ้ย แล้วยังไงต่อ พี่ว่า
แล้วพี่โทรมาแล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยว พูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรกลับไปแล้วกัน เดี๋ยวโทรไปหาอีกทีระวังคุณที่ไมค์ โอเค
เมื่อกี้ที่เล่าไปก็คือเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ เขาเขาเชื่อของเขาแบบนั้น ซึ่งไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องแบบ
อันนี้เป็นแบบเหมือนศัยศาสตร์เป็นความเชื่อ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอะไรเลยถูกไหมคะ
อืม เออเนอะเรื่องแบบนี้มันก็

แต่ละที่แต่ละถิ่นอะไรอย่างนี้
นี่เอาไปไว้โอ้ยมีเยอะนะคุณ
แต่งงก่อนแม่เอาเขามาทำไมแม่เอาเข้าบ้านทำไม
อยู่ดีก็มาวางอยู่บนเตียงได้ยังไงใช่ไหม

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งไหมคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความเชื่อหรืออะไรหลายอย่างไปนะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของของกินอร่อยกันบ้าง
เป็นทุเรียนพันหนึ่งที่เรียกว่าทรงคุณค่า
แต่ละต้นนี่เรียกว่าเป็นพันธุ์แบบว่าทุเรียนอะไรเนี่ยทุเรียนโบราณ

อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีนี่เลยค่ะ
บชายน้ำยังไงทุเรียนกบชายน้ำนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าในช่วงฤดูฝน

อันนี้เขาก็มีการเริ่มออกสู่ตลาดกันแล้ว

ซึ่งทุเรียนปลาจีนนั้นมีหลากหลายพันธุ์ที่รสชาติอร่อย
โดยเฉพาะทุเรียนโบราณพันกบชายน้ำ
เขาบอกว่านี่ต้นที่เรามาให้ดูเนี่ยนะคะ
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีของสวนจิตนิยม
โดยคุณเกรียงศักดิ์อุดมศิลป์อายุห้าสิบสามปี
ก็เป็นที่ปรึกษาสวนจิตนิยมเนี่ยเขามีการเปิดเผยบอกว่า
ตัวเขาเองดูแลสวนในรุ่นที่สามค่ะ
แต่ปัจจุบันนั้นเป็นรุ่นที่สี่ของตระกูลแล้ว
ซึ่งมีกว่ายี่สิบต้นโอ้นี่เขาทำดีนะเนี่ย

โดยปีนี้มีผลออกประมาณสามร้อยกว่าลูกค่ะ
ส่วนราคาจำหน่ายลูกละนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
อันนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้าถึงสอง กิโลกรัมนะคะ
แล้วขนาดตั้งแต่สองกิโลถึงสองโลห้าเนี่ยนะคะกิโลกรัม
จะอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาท

เออคือลักษณะของทรงเนี่ยนะคะ
มันก็จะเป็นทรงผลกลมลีภูเต็มเสมอกันด้วยนะคะ

เนื้อก็จะมีความเนียนนุ่มแล้วก็ไม่มีเส้นใยด้วย

มีกลิ่นหอมคล้ายกับดอกไม้ป่า
อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนพันกบนะคะ
แล้วถึงแม้ว่าผลจะสุกแล้วเนี่ยนะคะ

แล้วเขาบอกว่าสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน
โดยที่ไม่เสียด้วยค่ะ

กลิ่นมันไม่เป็นปลาร้าเนื้อมันจะไม่เละเป็นปลาร้า
ดังนั้นนี่บอกเป็นทุเรียนที่ทรงคุณค่า

ปกติยังหมื่นเลยอะ ที่แล้วนะสองโลสองโลครึ่งนี่ประมาณสองหมื่นห้าอันนี้ สามโลแสนหนึ่ง ลูกละแสนค่ะ โดยทุเรียนนางพญานั้นจะออกมาเป็นลูก เท่าไหร่ โอ้ยไม่กินแล้ว
กของต้นส่วนราคาเนี่ยนะคะลูกละหนึ่งแสนบาทนี้
เขาบอกว่าเป็นราคาที่ถูกเสนอมาให้กับทางสวนนะ

มีลูกค้าต้องการแล้วบอกฉันจะซื้ออันนี้ในราคาหนึ่งแสนบาท
อุ้ย แต่พี่แต่พี่หนุ่มไม่ทานทุเรียนใช่ไหมคะ อือฮึ

นี่ไงแบบนี้เขาบอกกลิ่นน้อยไงน้องหนุ่มน่าลอง แสน ซื้อให้พี่กินหน่อยดิหนุ่ม เพราะ ไม่เคยเห็นพี่หนุ่มกินทุเรียนเลย อ้าว โอ้โห พี่อยากกิน ลูกเท่าไหร่นะ ลูกก็แสน
พญานะแสนนึง ลูกละโลนึงก็ประมาณเนี่ย หมื่นหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว เอาหมื่นได้ไหมหนุ่ม เอางี้ผม ที่กินมะม่วงไม่เป็นเลยเอ้ยไม่
ทุเรียน อ๋อเข้าใจ ไม่เป็นเลยแต่พี่ชอบมะม่วง เดี๋ยวพี่ซื้อมะม่วงให้หนู

เปลือกได้ไหมล่ะ กบชายน้ำ
นะหนุ่ม กบชายน้ำทุเรียนพันกบมันเป็นทุเรียนโบราณ
บอกว่ามันกลายเป็นว่าทุเรียนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่กลายเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่
คงเป็นแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนให้การเคารพนับถือ

ลูกละเท่าไหร่ว่าไปฉันต้องจองเอามา
เพื่อปีนี้ฉันเอามาให้พี่มดดำอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวรอแกมาเล่าอาทิตย์หน้าว่าแกได้ทุเรียนไหม
ถ้าได้บอกแกมา ได้ก็ต้องได้อยู่แล้วมดดำคนชอบไป
ให้เขา ทุเรียน ไม่รู้อะก็ก็เขาเป็นคนที่แบบคนรักคนชื่นชอบ เขาตอเก่ง ทุเรียน ทำไมเปลือกเหรอหรือไง อ๋อคนดี เขาเป็นคนกว้างขวาง

ไปเรื่อย เขาเป็นที่รักไงเออ ทรายอุ้ยรักที่สุดนะเจ้าทราย

ก็ถึงได้บอกผ่าท้องมดดำเนี่ยขนหน้าแข้งลูกของใครเต็มไปหมด

เดี๋ยวฉันกลับมาทีแล้วฉันไล่ทีละข้อข้อ

อันนี้เป็นที่รักไง

มาที่ข่าวนี้ดีกว่าเนอะนะคะ
เขาบอกว่าเว็บไซต์ของอินเดียค่ะคุณผู้ชมค่ะรายงานว่า
หญิงสาวชาวอินเดียรายหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาขอยกเลิกการแต่งงาน
คือเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าอินเดียเนี่ยเวลาเรื่องแต่งงาน
ผู้หญิงมักจะไม่ค่อยแบบเหมือนถูกคุมถุงชนเบาอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเขาลุกขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วบอกว่าขอล้มเลิกงานแต่งอย่างไม่เกรงใจสายตาชาวบ้าน
หลังค้นพบความจริงว่าเจ้าบ่าวเป็นคนที่ไม่มีความรู้นะ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นในพิธีการแต่งงานคลุมถุงชนนะอย่างที่บอกเนาะที่รัฐอุตรประ
ศนะคะก่อนที่พิธีจะดำเนินการไปเนี่ยเจ้าสาวอยู่ดีๆก็สงสัยนะคุณผู้ชมในวุฒิการศึกษาของเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวนะว่าเอ๊ะทำไมเหมือนกับเนาะเหมือนไม่ค่อยรู้หนังสืออะไรเงี้ย
เขาก็เลยเอ่ยปากขอทดสอบ บอกว่าเอาอย่างนี้
ง่ายเลยให้ท่องสุขคูณให้ฟังหน่อย
ผลปรากฏว่าให้เจ้าบ่าวท่องอ้าวนางท่องไม่ได้จริงนะ
เขาท่องสกูลว่าไงแม่เขาบอกอย่างนี้บอกแม่สอง แม่สอง แม่สองสองเหรอแม่สองเหรอ

เขาก็พูดภาษาอังกฤษเหรอ

เขาก็ท่องเหมือนเรานี่แหละสองหนึ่งสองนี่แหละ

ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของ กฎเรื่องของระหว่างประเทศ

แต่จริงๆพี่พี่เคยโดนเตือนแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อน
คือทำรายการเมื่อนานมาแล้วแล้วเราก็พูดคำว่า
ขอโทษนะคะพูดคำว่าอินตระเดีย
เขาส่งข้อความมาเลยเขาบอกว่า ไม่สุภาพเขาเขาไม่ชอบ
เราก็รู้ตอนนั้นแหละแต่ตอนนั้นอายุยังน้อยไง

เราอ่านข่าวเขามาสามวันแล้วนะทุกวันพี่ เออหนูนั่งอ่านข่าวมาสามวันแล้ว จริงเหรอกุ้งพลอยเนี่ย
จริงเลยนะ กุ้งพลอยเป็นใคร ทำไม ถึงต้องชื่อกุ้งพลอย ติ๊กไงคะคุณติ๊กไงคะคุณ ติ๊ก เขาไปเปลี่ยนชื่อเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วเผื่อชีวิตเขาจะได้แบบว่าดีขึ้น ทำไม

ก็ไม่ได้ ไม่เอา พี่เรียกเขามาสัมภาษณ์สิ ไม่ทำไมอย่างนั้นก็พี่ก็เรียกเขามาสัมภาษณ์นี่ก็มีประเด็นกับคุณหนุ่มสอนรามพอดีมาพร้อมกันสองคนเนี้ย อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ ไม่เอา
ไม่ช่วงนี้โควิดพี่หนุ่ม โควิดดังนั้นอาจจะมาลำบากนิดนึง ไม่โควิดกูก็ไม่
เอ้าเดี๋ยวกลับมาฟังกันคุณผู้ชมค่ะคุณกุ้งพลอยเขางัดหลักฐานสู้สุดใจโต้คุณสอนรามนะคะ
เดี๋ยวมาฟังว่าเป็นยังไงเรื่องของยาเสพติด อืม อุ้ย

ซี ซี ครีม อัพผิวใสพร้อมกันแดด อ้าวเรื่องของกุ้งพลอยค่ะก็เรียกว่าเป็นมหากาพย์เดือดโซเชียลจริงๆคุณผู้ชมเรื่องนี้
หลังจากที่คุณกุ้งพลอยนะคะหลายคนเดี๋ยวจะงงว่าใคร
คุณกุ้งพลอยคือคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์แต่ก่อนเนี่ยนะคะ

เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกุ้งพลอยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็กรณีเกี่ยวกับคุณหนุ่มสอนรามค่ะที่เขาออกมาซัดกันแบบว่าเทปคนละม้วนพูดกันคนละแบบอะ
ปมที่ฝ่ายหญิงออกมาพูดถึงพัฒนากรของลูกสาวที่ดูไม่เป็นไปตามวัย

พอพูดเรื่องนั้นไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะคุณหนุ่มสอนรามออกมาพูดแล้ว
ล่าสุดมาอีกมาทางคุณกุ้งพลอยบ้างเขาออกมาพูดอีก
ก็มีการโชว์ผลตรวจสารเสพติดค่ะพร้อมทั้งโต้กลับอดีตสามีคุณสอนรามนะคะ
โดยระบุบอกว่าผลตรวจยาเสพติดไม่มีสารเสพติดทุกชนิดในร่างกายนะคะ
จากกรณีที่สื่อชื่อดังนำเสนอข่าวบทสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มบอกว่า
กุ้งพลอยได้พาน้องวิจิไปเซ็นทรัล แล้วก็โทรไปยืมสตางค์เพื่อน
ขอชี้แจงว่าบทสัมภาษณ์คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
กุ้งพลอยไม่รู้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเอาข้อมูลมาจากไหนแล้วก็เพื่อนที่โทรหาพี่น่ะคือใคร
วันนั้นตนโทรหารุ่นพี่จริงแต่ไม่ได้ขอยืมเงินจากรุ่นพี่คนนั้น
เขาให้เงินหลานไปซื้อขนมถ้าเป็นการยืมเงินกันจริง
เขาน่าจะทวงที่ตนก่อนทวงไม่ได้ทวงอืม
เขาน่าจะทวงที่ตนก่อนทวงไม่ได้เนี่ยค่อยไปทวงพี่หนุ่ม
อยากให้รับฟังข้อมูลทั้งสองด้านนึกถึงความเป็นจริงก็จะดี
ต่อมาคุณหนุ่มสอนรามค่ะก็มีการโพสต์รูปแชทไลน์ของอดีตภรรยาที่ไลน์ไปขอยืมเงิน ห้าพัน บาทจากเพื่อน แล้วก็แช
ไลน์ที่อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะคะไลน์ไปทวงเงินกับตัวเอง แล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยก็โอนเงินใช้หนี้ให้ไป
จบข่าวค่ะ ก็คือ ไปไปมามาไปไปมามาอ้าว อืม
พอประเด็นนี้จบไปอ้าวไปประเด็นต่อไปอ้าวอะไรอย่างนี้
ย้ายประเด็น พี่หนุ่มมีคนถามมาว่าพี่หนุ่มพี่หนุ่มคะ
อีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยคือพี่นุ้ยป่ะคะ ไม่รู้จักอะไรเนี่ย นุ้ยนุ้ยสุจิราเหรอ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ใครพี่ ใครอะ ฮะ เขาเป็นผู้ชายหรือเขาเป็นผู้หญิง ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เพศ อ้าวพี่หนุ่ม รู้
หนูนึกว่าไม่มีเวลาไปเขียนหรอกนุ้ยเต้นทั้งวัน

ไม่ใช่จะเป็นอีเจี๊ยบน่าจะเป็นอีเป็ด

วันหลังให้มันเต้นนี่ให้ดูหน่อยปลากระป๋องโรซา
ขนอะไรอะขนหน้าแข้งเหรอคะ หรือขนแขน
คนนั่นแหละ นะคะ สำหรับสาวปุยฝ้าย เอ เอฟ นะคะเขาก็บอกว่าเจ้าตัวบอกไม่ซีเรียสหรอกค่ะ โอ้ พระเจ้า
ก็ไปโพสต์ลงข้อความอยู่ใน เฟซบุ๊ก ระบุว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนไดเรกมาขอซื้อขนนั่นแหละ
เส้นละ สามพัน บาท แล้วก็วงเล็บเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ ถือว่าคลายเครียดกันแล้วกัน เออ ช่างคิดเนาะ
คนประเภทนี้ก็คือมีเยอะมากนะ
แต่น้องบอกแล้วถือว่าใครเครียดก็แล้วกันนะ

นี่มีคนบอกว่าอีเจี๊ยบเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะเขาเคย ไลฟ์ เปิดปิดหน้าหมด

คนแซว หุกลางเลย ไม่เคยไลฟ์

เขาเคยไลฟ์สดปิดหน้าหมดคนแซวหูกลางแต่เขาพิมพ์ผิด

เลยเลยนี่เขาเขียนเลยอย่างนี้นะคะรอเรือ
ไม่เคยไลฟ์อีกเลยอ๋อโอเค

เจี๊ยบมันหูกลางเล็บยาวดำเชียวค่ะ

เนี่ยอย่าได้แซวเชียว

ถูกไหม เขาก็ไม่เปิดเผยตัวแล้วนะตอน
คุณระวีวีรวัตรบอกว่าเคยเจอพี่หนุ่ม
มาถ่ายละครเรื่องคู่กรรมที่บ้านโป่ง

จากวันนั้นถึงวันนี้พี่ยังหล่อเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ

นั่งดูไม่มีไม่มีรอยโปร่งไม่เห็นหัวเลย

ความไว้ใจมักมาพร้อมกับความพัง
อันนี้เป็นเรื่องของใคร โอ้เรื่องที่พี่นี่ไง ลองอ่านหน่อย
อะอ่าน อ่านก่อนอ่านก่อน

ตอนนี้ในโซเชียลกำลังเดือดตามหาอยู่เป็นใคร

เขาบอกว่าคำว่าไว้ใจเวลาให้กับใครแบบผิดก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมาจากเพจเครื่องรีโมท

เครื่องรีโมทลงผมชอบมากเพจนี้

คือผมจะไปดูเพราะว่าเขามีอัปเดตเรื่องข่าวสารของวงการทีวีใน

เครื่องรีโมทลองเข้าไปตามก็ได้นะ
เข้าไปตามในเครื่องดีหมดอันนี้ดี

คลิกรีโมทเขาลงว่าเคยได้ยินคำว่าไว้ใจกันไหม
เวลาที่ไว้ใจใครสักคนให้ทำภารกิจ อะไรสักอย่าง น้ำน้ำ
แสดงให้เห็นว่าต้องมีความเชื่อใจกันพอประมาณเลยล่ะ
มีเรื่องเล่าจากฝั่งถนนชื่อดังที่เป็นชื่อสะพาน
และชื่อต่อท้ายห้าง

ชื่อสะพานและเป็นชื่อต่อท้ายห้าง
ไว้ใจให้ใครสักคนทำรายการหนึ่ง
แถมรายการนั้น on air ในช่วงเวลา prime time

แต่พอออนแอร์จริงเนี่ยกลับแป๊กไม่เป็นท่า
ทิ้งรอยแผลนอกจากที่เรตติ้งไม่นำพาแล้ว

สะพานกับชื่อต่อท้ายห้างคืออะไรนะ

แต่แล้วเหตุการณ์ไว้ใจก็ไปเกิดในอีกช่องหนึ่ง

ถึงได้เจริญรุ่งเรืองก็ไม่รู้
แต่ที่รู้คุณภาพของการทำรายการนั้น
สวนทางกับอายุนางอายุงานของตัวเอง
ที่อยู่มานานนับหลายสิบปี

ผลงานไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน
ในสถานีที่กำลังอยู่ในขาขึ้นก็ไม่รู้

คราวนี้ความไว้ใจมันแลกมาซึ่งผลงาน
และล่าสุดด้วยความขนองบารมี
คนองบารมีด้วยว่ะ คนองบารมีคนองบารมี
ก็ปล่อยประโยคออกมาจนคนด่าเกือบทั้งประเทศ

เพราะมีบ่อยจนคนโคตรเบื่อหน่ายหมดแล้ว

ต่อมีเพิ่ม แต่ยังไงความจริงก็คือความจริง

ก็ปล่อยให้เวลาฆ่าความสามารถไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
จนสุดท้ายต้องหารูทางใหม่ในการเติบโต
ส่วนช่องไหนจะไว้ใจเป็นรายต่อไป
ก็แล้วแต่บุญมาวาสนาส่งให้พบเจอนะน้องนะ
ปรไม่ต้องทายกันนะว่าใคร

อ้าวไม่ให้ทายแล้วเขาเขียนอะ

ก็แสดงว่าต้องเป็นคนที่แบบว่า
มีบารมีก็คือมีชื่อเสียงมากมายแล้วก็แบบ

เริ่มจากสะพาน ชื่ออันนั้นชื่อรายการ

สะพานนี่คือชื่อ สะพานอะไร
อันนั้นไม่ใช่โรงพยาบาลดีกว่า

พูดง่ายมันจะต้องมีสะพานที่
บริษัทหรืออะไรต่างที่เกี่ยวกับสถานี
เขาบอกว่า เป็นทั้งชื่อสะพานและชื่อต่อท้าย ห้าม
เขาบอกว่ามีเรื่องเล่าจากฝั่งถนนชื่อดัง
ที่เป็นทั้งชื่อสะพานและชื่อต่อท้ายห้าง

แล้วก็สร้างความเสียหายไปหลักสิบสิบล้านไปแล้วก็หนีออกมาอย่างนี้เหรอคะ ใช่แล้วก็
เหมือนกับก็ออกจากที่นั่นแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่ง

ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปอยู่อีกที่หนึ่งได้แล้วก็ไม่ได้มีผลงาน
แต่มีแต่ว่าเพราะใช้บารมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยงง
ใช้คนนองบารมี อะไรนะ

แต่เขาบอกว่า ขุมคนในตึกกระบ่นกัน
เอาเป็นตึกแสดง ว่าต้อง เป็นออฟฟิศเป็นตึกเออเนี่ย เดี๋ยวนะ

เนี่ยจนคนในตึกต่างเมาส์กันว่าเบื่อหน่าย

นี่นี่เครื่องรีโมทอันนี้

แต่เข้าไปอ่านจากคอมเมนต์แล้วก็

คนในโซเชียลตอบกันหมดแล้วค่ะ รู้หมดแล้ว
พระรามจุดจุดจุดพระรามจุดจุดจุดโอ้ยพระราม แต่พระรามมีหลายเส้นไง

เก้า อดุลอมรินอันนี้คุณผู้ชม

เดี๋ยวมีคนเขียนว่าสภา
อ้าวสะพานอะไรอ่านเยอะจริง
ก็ไม่ก็อ่านตามเขาเนี่ยปิ่นเก้า
พระรามเก้าอะไรก็ไม่รู้อะ

พระรามสี่มาลีกินลูกแมวเหมียว

ไม่ใช่ไม่ใช่สะพานยันฮีค่ะ
สะพานสังฮีหรือเปล่าคะคุณหนุ่ม

ชื่อที่บุคคลท่านนี้เนี่ยเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน
เขาหมายถึงว่าที่ที่นั่นเนี่ยนะ
ชื่อเนี่ยเป็นสะพาน
และก็ชื่อต่อท้ายห้าง

ชื่อต่อท้ายห้างก็ยัง

สามสะพานพระราม
เซ็นทรัลพระรามเก้า สะพานพระรามเก้า มี

ที่เมื่อก่อนถ่ายรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตไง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

นะมี แต่แจ้งวัฒนะไม่มีสะพานแจ้งวัฒนะ พระรามสี่มี

ปวดหัวคุณผู้ชมเราพักแป๊บนึง

งงไปหมดแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาใส่ไข่กันต่อค่ะ

สะพานพุทธ คือตอน
นี้บอกเลยว่าจากตอน

ผมก็เลยเรียกเพิ่งเปิดคุยในเพจของเครื่องรีโมท

มีคนก็ไปต่ออยู่ร้อยกว่าคนแล้วเนี่ย

ไปตอบในเพจเขานะคะไม่ต้องมาตอบในไลน์ฉัน
เคอยากจะตอบว่าเป็นใคร
ไปทิ้งไว้ในเพจเครื่องรีโมทเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปอ่าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาดูว่าใคร ไม่ต้องมาส่งในนี้ใช่ไหม ใช่ไม่ต้องส่งมาเลยแฟนเพจข่าวใส่ไข่ก็ไม่ต้อง เป็นใครเดี๋ยว
เราโดนฟ้อง ไม่ใช่เราก็อ่านตามที่เขาคำ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ดีมันไม่ใช่ข้อมูลมาจากฝั่งเรา แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ยังทายกันไม่ถูกเลย
แต่เขาบอกว่าคนคนนี้มาจากสถานที่
ที่เป็นช่องช่องหนึ่งอยู่แถวที่เรียกว่าชื่อเนี่ยต่อท้ายห้าง

ชื่อนั้นต้องมีทั้งสะพานแล้วก็ชื่อห้างรวมกัน
ใครวะ นั่นน่ะสิ งงไปหมด

ไม่มี ตรงนั้นมีช่องอะไรอยู่ อะโอเค

ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านค่ะ